รู้เป็นอะไรทนไม่ไหวจริงๆใจมันฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งจิงกะเบลในช่างโดนใจเหลือเกิน ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณคะ คุณคุณที่อยู่ด้อมๆมองๆอยู่ตรงกำแพงอะ
คุณคุณคะคุณฮัลโหลคุณเป็นช่างทาสีหรือเปล่าคะที่ที่นัดไว้อะค่ะ
ใช่ใช่ไหมคะเดี๋ยวด้านนี้ด้วยนะคะด้านหน้าเนี่ย
กำแพงด้านนี้ยังไม่เรียบร้อยยังไงฝากด้วย
ช่วงนี้แดดแรงสีบ้านหมองหมดเลยยังไงฝากนะคะ
คุณคะคุณอรัชพรคุณอาริยา นี่นี่นี่คือเขาเป็นช่างทาสีใช่ไหมคุณ
ดิฉันก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ นี่นี่คือดิฉันกะเป็นพลเมืองดีเต็มที่อุตส่าห์
ถ่ายคลิปไว้ให้เผื่อไม่ใช่ช่างทาสีคุณจะได้เก็บคลิปไว้เป็นหลักฐาน

นั่นสิคะคุณหรือเขาตั้งใจทำงานดิฉันไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกที
เดี๋ยวฉันไปถามเขาหน่อยว่าตกลงยัง ไงกันแน่ ได้
นี่นอกจากถามเขาอยากรู้เรื่องอากาศด้วยอะ แน่นอนอันนี้ต้องบอกเพราะว่ามันร้อนเหลือเกิน
วันนี้วันศุกร์ศุกร์จริงแดดเผาจนสุกเลยค่ะคุณค่ะ
ทักทายกันนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากับวันศุกร์สุดท้ายของการทำงานของหลายๆคนนะคะ
วันนี้ค่ะสภาพอากาศโดยรวมแล้วร้อนตับแลบร้อนตับแตกร้อนจนเรียกว่าแผดเผากันไปหมดเลยนะคะ
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบแต่ขณะเดียวกันเรื่องของฝนฟ้าขนองก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ก่อนอื่นนะคะเราไปตรวจสอบดัชนีคุณภาพอากาศที่จังหวัดในภาคเหนือกันก่อน
ยังคงมีสัญญาแล้วก็แนวโน้มที่ดีนะคะ
ตอนนี้เชียงใหม่ติดอันดับที่สิบสองของดัชนีคุณภาพอากาศนะคะ
เมื่อวานหนึ่งร้อยหนึ่งวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเยอะขึ้นนะ
แต่เพียงแต่ว่าเมืองอื่นประเทศอื่นนั้นมีดัชนีคุณภาพอากาศที่แย่กว่าเท่านั้นเองนะคะ
ยังไงคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลกันต่อไปด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครก็อยู่อันดับรั้งท้ายนะคะ
ยังคงต้องเฝ้าระวังกันเช่นเดียวกัน
ไม่มีพื้นที่ไหนที่มีผลกระทบต่อสุขภาพที่ขึ้นแถบสีแดงนะคะ
มีเพียงแค่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่ระดับร้อยต้นเท่านั้น
แต่ก็มีหลายจังหวัดเช่นกันนะคะทั้งเชียงรายมีจังหวัดลำปางลำพูน
แม่ห้องศรน่านแล้วก็พยาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
เนื่องมาจากว่าฝนฟ้าที่ตกลงมา
ก็ช่วยบรรเทาเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศได้บ้างนะคะ
เอาละค่ะตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
กับเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะคะ
ไปดูเรื่องของแผนที่ดาวเทียม
แล้วก็แผนที่กราฟิกนะคะ
ที่จะทำให้เราได้เห็นถึงปัจจัยต่าง
ว่าวันนี้สภาพอากาศบ้านเราเป็นอย่างไร
ประเทศไทยนะคะจะสังเกตว่าตอนบนของประเทศวันนี้นะคะ
ตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน
คล้อยไปถึงภาคเหนือตอนล่างเนี่ยค่ะ
ยังคงมีกลุ่มฝนที่ปกคลุมบางอยู่
แล้วก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยนะคะ

แน่นอนเราจะเห็นกลุ่มเมฆที่เป็นสีเข้ม

บริเวณภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง

นี่ค่ะแถบพื้นที่ไหนบ้างเราลองดูภาพรวมกันก่อนนะคะแถบภาคใต้ตอนบนนะคะอิงไปทางภาคตะวันตกรวมไปถึงแถ
อันดามันรวมถึงภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะโดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นวันนี้
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่แถบภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานในหลายๆพื้นที่นะคะ
รับมือกับพายุฝนฟ้าขนองแล้วก็ฝนตกหนักกันได้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนตรวจสอบกันช่วงสายก่อนละกันนะคะ
ยังอยู่ที่บริเวณ ตัวเลขประมาณสามสิบต้นๆนะคะ
อันนี้คือช่วงเที่ยงนะคะคุณผู้ชมดูตัวเลขน่ารักน่าครบนะ
แต่ว่าถ้ามันคล้อยบ่ายไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมรับมือ
เพราะว่านี่ค่ะพื้นที่สีแดงขนาดนี้นะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดแถบตอนกลางของประเทศอย่างพิสุนุโลกนะคะ
ตอนนี้ก็ขึ้นไปถึงสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะคะส่วนจังหวัดอื่นอื่น
ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่แถบอุบลราชธานีหรือว่าอีสานตอนบนอุดรธานี

เจาะลึกกันรายจังหวัดรายภาคนะคะว่าจะร้อนกันขนาดไหนนะคะ
ภาคเหนือร้อนจัดนะคะอุณหภูมิทะลุสี่สิบสามองศาเซลเซียสนะคะ
โดยเฉพาะเชียงใหม่ลำพูนน่านตากกำแพงเพชรพิศนุโลกเพชรชบูรณ
แล้วก็ลำปางที่ขึ้นแท่นติดอันดับร้อนมาตลอดด้วย
ส่วนอีสานอุณหภูมิก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน
สูงสุดสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสหรืออาจจะรู้สึกได้มากกว่านั้น
หลายจังหวัดต้องเจอพายุฝนฟ้าขนองลมแรงและลูกเห็บตก
อย่างที่เป็นข่าวเป็นคราวยังไงระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนทางภาคกลางนะคะอากาศร้อนจัดค่ะ
อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ระวังฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่และลมกระโชกแรงกันด้วย
ส่วนภาคตะวันออกนั้นนะคะก็มีอากาศร้อนเช่นกัน
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุดสี่สิบองศาเซลเซียสเลย
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆบางส่วนนะคะฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในแถบประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีค่ะ
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ระวังฝนฟ้าคะนองแถบจังหวัดระนองนะคะ
ปิดท้ายกรุงเทพมหานครและปริมณฑลร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดขึ้นไป สี่สิบ องศาเซลเซียสหรืออาจจะรู้สึกได้มากกว่านั้น
เฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยแล้วก็ใครที่จะต้องดูแลเรื่องอาคารบ้านเรือนนะคะ
ก็ต้องเฝ้าระวังให้เกิดความแข็งแรงเพราะที่เจอฝนฟ้าขนองขึ้นมาอาจจะอันตราย
หรือว่าถ้าทาสีไม่ดีเนี่ยสีล่อนแบบนี้ดิฉันไปดูช่างหน่อยดีกว่าไม่รู้อยู่หรือเปล่าหรือใช่หรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ อย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หม้อ